เออสวัสดีจ้านายจ๋า

นวดไปมูไปว่าแต่เขาอยู่ที่ไหน

ดูจ้ะ
และนี่คือดาราอโรมา
นี่ครับอยู่กับเจ้าของร้านคือแบบ น่ารักจริง

ก็เลยเกิดเป็นมูที่จะช่วยเสริมการงานการเงินความรักเมตตามหาเสน่ห์
เรียกได้ว่าเป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทยเลยค่ะ
แล้วความต่างระหว่างร้านนวดทั่วไปกับร้านนวดของเราต่างกันยังไงบ้างฮะ
ความปังมันอยู่ตรงที่ว่านวดแล้วชีวิตดีขึ้นชีวิตปังขึ้น
นวดเรารวยนวดเราได้แฟนก็คือมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
โอ้รีวิว เยอะมาก ค่ะจากลูกค้าจริงเลยหลังจากที่นวดไป เออ
เดี๋ยวไปเจอแม่ดาตัวเป็นๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง อ๋อ

ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวตึงของร้านเลยค่ะ
ไปหาแม่ดาเลยไหมฮะ ไปเลย ครับ นี่ ได้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ

กนะคะก็จะต้องมาที่หน้าหิ้งตรงนี้เลย
แล้วเดี๋ยวคุณแม่นะคะก็จะนำสวดก่อนที่จะขึ้นไปนวดค่ะ
มศรีมหาลักษมีเจนมหาโอมขอให้สำเร็จสมหวัง
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป

เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับอู้สวยมากสวยทั้งคู่เลยครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มนวดเราต้องทำอะไรก่อนฮะ
เราต้องสวดมืนเลยครับ
อันนี้เราสวดเพื่อบูชาองค์ไหนครับ

ถึงเวลาอันสมควรที่จะเปิด
พิธีการหนวดสายมูนะเมตตา
ให้สำเร็จสมหวังทุกประการณบัดนี้เป็นต้นไปเทินสาธุ

ตั้งจิตนะคะ ขอสิ่งที่อยากได้
พอเราวนนะคะสามห้าเก้าพอนิ่งปุ๊บนะคะ

กันกลางเตียงแล้วกันนะ ไปรีบเดี๋ยวล่วง จะเกิดอะไรขึ้นกับหนูไหม

ไว้ดีแล้วขอให้สำเร็จสมหวังเถิน
สาธุก้มศีรษะลงมานะคะ

มันจะอะถูกแล้วถูกแล้ว คิดว่า คิดว่า

นะโมตัสสะไว้นะโมตัสสะไว้
ตัวน้ำมันนะคะ เราก็จะเอาไปให้อาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะคะ
เขาจะนำไปบ่มแล้วก็สวดมนต์ค่ะ ประมาณ เจ็ด วันนะคะ
ก่อนที่จะนำกลับมานวดให้ลูกค้าค่ะ
นี่นะฮะต่อไปจะเป็นพิธีลงนะ ตรงหน้า ใช่
คุณแม่ครับพิธีอันนี้มันเป็นพิธีลงนะทำเพื่ออะไรนะครับ
ลงนะให้สมหวัง ให้ใครเห็นใครรักใครเมตตา นะ ตัวกูนี่แหละคืออย่างเด็กอ่อนใครเห็นใคร สมหวัง อ่า
ถ้าเห็นใครรัก สาธุนามามีมาเงินทองหลั่งไหลมา บุญนี้ข้าทำขอเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานาเป็นวิมานทอง
โอมศรีมหาลักษมีเจนะมหาโอมสาธุวันนี้ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการเทิน